ก็วันนี้ยังคงเป็นภาพข่าวแล้วก็พาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้า
วันนี้เกี่ยวกับการเสียชีวิตของเจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภานะครับ
พาดหัวตัวใหญ่บอกว่าเทราซ่าเมชมวิชัยอยู่ในหัวใจของคนมากมาย
แฟนบอลให้เปลี่ยนชื่อเป็นสนามวิชัยสเตดียม
ต๊อปไม่ขายจิ้งจอกสยามนะครับแล้วก็มีความคืบหน้าอื่นมากมาย
เปิดให้ทางสาธารณชนได้เข้าลงชื่อในสมุดไว้อะไร
ต่อการจากไปของนายวิชัยศรีวัฒนประภานะครับ
ได้เปิดโอกาสให้สาธารณชนได้ลงชื่อในสมุดแสดงความเสียใจสี่เล่ม
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของอังกฤษ
และกำหนดปิดให้เข้าลงนามทุกวัน
ขออภัยและกำหนดเปิดให้เข้าลงนามทุกวันไม่มีกำหนดเขตสิ้นสุดอยู่นะครับ
โดยตลอดทั้งวันก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางมาเข้าคิว
เพื่อจะลงชื่อแสดงความเสียใจต่อการจากไปของนายวิชัยจำนวนมากนะครับ
ส่วนผู้ที่ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่สนามได้
เพื่อให้บุคคลทั่วไปได้ร่วมลงชื่อแสดงความเสียใจเช่นเดียวกัน
สแลช นะครับ condolence ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
เจมี่วาดี้นะครับที่อยู่ในชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกประวัติศาสตร์
เมื่อปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก พร้อมกับเบก้าภรรยา

เมื่อช่วงบ่ายวันอังคารตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งทางด้านของศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษ
ยังคงทำใจไม่ได้กับการสูญเสียคุณวิชัยศรีวัฒนประภา

หลังจากที่ทำใจไม่ได้กับการจากไปอย่างกระทันหันกระทันกระทันหันครั้งนี้นะครับ
ขณะที่ผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐประจำประเทศอังกฤษ
รายงานว่าพระครูสิริธรรมประทีปเจ้าอาวาสวัดพุทธาบรามเมืองลีส
ได้นำคณะสงฆ์และก็ตัวแทนกรรมการวัด
พร้อมด้วยพระธรรมทูตไทยในสหราชนาจักร
ไปร่วมพิธีวางพวงกรีดแล้วก็ไว้อาลัย
แก่นายวิชัยศรีวัฒนประภาที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้
ในฐานะที่นายวิชัยเป็นประธานอุปถัมภ์
การสร้างวัดพุทธาบรามเมืองลิส
โดยถวายงบประมาณในการก่อสร้าง สามสิบห้า ล้านบาทนะครับ
ขณะเดียวกันทางวัดจะมีพิธีบำเพ็ญกุศล

ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน

ในเวลา สิบแปด นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาในท้องถิ่น
ซึ่งทางด้านของท่านเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่า
เจ้าสัววิชัยถือว่าเป็นบุคคลที่มีจิตศรัทธา
ตั้งมั่นต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก
แล้วก็ได้รับเป็นประธานอุปถัมภ์การสร้างวัดพุทธารามลีส
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนแล้วเสร็จ
โดยถวายงบประมาณในการก่อสร้างจำนวน สามสิบห้า ล้านบาทนะครับ
ด้านของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน
แจ้งว่าร่างของนายวิชัยและผู้เสียชีวิต
ได้เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์
ก่อนจะทำเอกสารแจ้งให้ญาติทราบเพื่อดำเนินการรับศพ
ส่วนสถานเอกอัครราชทูตเตรียมการเลือกเตรียมการเรื่องของ
การออกเอกสารที่เกี่ยวข้องให้โดยเร็ว
เพื่อดำเนินการนำศพกลับมายังประเทศไทยนะครับ
ได้ออกมายืนยันผ่านสื่อโซเชียลอย่างเป็นทางการของสโมสร
ว่าเกมพิเมลีกที่จะบุกไปเยือนคาดิฟต์ในวันเสาร์นี้
จะยังคงมีโปรแกรมตามเดิมครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าทางพรีเมียร์ลีก
จะเปิดทางให้เลื่อนโปรแกรมได้ก็ตาม
อีกทั้งนักเตะนั้นพร้อมที่จะสู้เต็มที่

โดยเลสเตอร์เพิ่งจะขอเลื่อนเกม

ที่มีโปรแกรมเตะในวันอังคารที่ผ่านมาออกไป
เนื่องจากยังอยู่ในช่วงของความโศกเศร้า
กับการสูญเสียครั้งใหญ่ของทีมนะครับ
ด้านความเคลื่อนไหวในบ้านเรานะครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

บอกว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนได้ร่วมกันแสดงความเสียใจ
ในส่วนของรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี
ได้ร่วมแสดงความเสียใจผ่านคนใกล้ชิดไปยังครอบครัว
ตอนนี้ครอบครัวของนายวิชัยเดินทางไปประเทศอังกฤษ
เรื่องพิธีศพหรือว่าอะไรต่างก็ตามนะครับ
จะดำเนินการนำกลับประเทศไทย

คือเรื่องของการเป็นผู้สนับสนุน
จากเดิมไม่ได้รับการจัดตำแหน่งใดเป็นแชมป์อะไรมาก่อน
แล้วก็ได้เป็นแชมป์ภายในเวลาไม่กี่ปี
ถือว่าคนไทยไปสร้างชื่อเสียงในวงการกีฬาในต่างประเทศ
ขอชื่นชมในความเอาจริงเอาจัง
และความเอาใจใส่ของนายวิชัยนะครับ

เราก็แสดงความเสียใจไปแล้วในขั้นต้น นะ
ซึ่งถือว่าเป็นคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในวงการกีฬาในต่างประเทศ
ได้รับการยอมรับจากเวทีต่างประเทศนะครับ ในฐานะที่สามารถบริหารทีมเลสเตอร์ซิตี้จนได้รับ แชมป์นะครับในปีที่ผ่าน
มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชม
ซึ่งเห็นภาพมุมใกล้อะค่ะถ่ายจากในสนามนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอภาพที่เป็นมุมไกลกว่านี้

ใกล้กับจุดที่เฮลิคอปเตอร์ของนายวิชัย
แล้วคลิปนี้ค่ะถ่ายโดยคนที่อยู่ในสนาม
คือเห็นเลยว่านาทีที่ฮอกำลังขึ้นบินจากพื้นย่า
เครื่องยนต์ปล่อยเป็นควันสีขาวพุ่งออกมา
หลังจากนั้นค่อยขึ้นบินอย่างช้า
ไต่ระดับความสูงขึ้นไปเรื่อย

แล้วผู้เห็นเหตุการณ์ระบุบอกด้วยนะคะ
ว่าการขึ้นบินนี้ใช้เวลานานกว่าปกติ
แล้วก็ในขณะที่เฮลิคอปเตอร์กำลังเลี้ยวอย่างช้า

เครื่องมันหมุนเนี่ยค่ะหมุนแบบหมุนแรงเลย
แต่นี่คือการผิดสังเกตแล้วและเห็นว่าเสียการควบคุม
หลังจากนั้นก็ตกลงจากฟ้าความสูงเนี่ยคือความสูงประมาณหกสิบเมตรนะคะ
กลุ่มแฟนบอลที่ยังคงเหลืออยู่ในสนามตกอกตกใจกันค่ะ

เจ้าของคลิปวีดีโอนี้ที่เขาถ่ายจากในสนาม
เขารีบส่งมอบคลิปให้กับทีมเจ้าหน้าที่สืบสวนเลยนะคะ
แล้วก็คาดว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่สืบสวน
ก็จะไปมุ่งตรวจสอบช่วงเวลาที่เฮลิคอปเตอร์
เสียการควบคุมแล้วก็หมุนคว้างกลางอากาศด้วยนะคะ

เพราะก่อนหน้านี้กรณีที่มีรายงาน
ว่ามีพยานพบเห็นโดรนตรวจการของตำรวจ

ที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์ตกหรือไม่นั้นนะครับ
แถลงยืนยันว่าไม่มีโดรนใดบินขึ้นฟ้า
ในช่วงเวลาที่เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัย
ยกตัวทะยานขึ้นจากสนามกีฬาดังกล่าว

ก็ถือว่าเป็นคลิปหลักฐานส่วนหนึ่งที่ทางตำรวจเนี่ย
ก็เอามาใช้ในการพิสูจน์เรื่องนี้
ว่าไม่มีโดรนอยู่บริเวณโดยใกล้
เฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัยนะครับ

เดี๋ยวเขาก็จะต้องไปแบ่งออกเป็นสี่หมวด

กระบวนการวิศวกรรมไปตรวจดูกล่องดำ
ไปดูข้อมูลทางการบินการสื่อสาร
แล้วก็ปัจจัยเรื่องของความผิดพลาดของมนุษย์ด้วย
กล่องดำตอนนี้เจอแล้วเริ่มตรวจสอบแล้วก็จริง

ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบนะคะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม
เรื่องที่ประเด็นเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเลยนะคะ
แล้วทีนี้มันมีคำพูดมันมีเนื้อหาที่มันไม่เหมาะสม
แล้วก็บอกเลยว่าอยากให้ไล่คนคนนี้ออกไปเพราะว่าพูดไม่เหมาะสม
แม้ว่าการสัมภาษณ์จะเป็นการสัมภาษณ์
เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าสัววิชัย
กับนางสาวนุสราสุกหน้าไม้อดีตนางงามนะครับ
ซึ่งถือว่าทั้งคู่เป็นผู้เสียชีวิต
แต่ตอนไปสัมภาษณ์ไปเดินสัมภาษณ์อยู่หน้าสนามนะฮะ
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามาสัมภาษณ์แบบนี้ทำไม
ค่ะ แล้วก็เขาใช้คำว่าเอ่อเธอเป็นภรรยาลับ
แต่เป็นที่รู้กันในฐานะทีมสตาฟ
ถึงแม้ว่าบทตรงนี้มันไม่ได้นำออกอากาศก็ตามค่ะ
เขาบันทึกภาพแล้วก็บันทึกเสียงเอาไว้ได้
แล้วทีนี้มันมีการแชร์ไปในโลกออนไลน์ไงคะ
ก็เลยทำให้นายโรอันถูกถล่มเลย
ถูกรุมประนามว่ามันพูดแบบนี้ได้ยังไง
แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคือในโลกโซเชียลเขาก็บอกว่า

แต่สิ่งสำคัญคือคุณยืนอยู่ห่างจากสถานที่ไว้

และการพูดแบบนี้เป็นการไม่เคารพกันอย่างมาก
ดังนั้นนายแดนโรอันก็เลยมีการออกมา

ใช่ครับส่วนสิ่งที่น่าติดตามอยู่อีกสองเรื่องนะครับ
เป็นสนามชื่อว่าคุณวิชัยสเตดียมหรือเปล่า
ก็ต้องดูบอร์ดผู้บริหารของทางสโมสร
เห็นเขาว่าสัปดาห์นี้น่าจะมีการหาบรือกัน
ถึงวิธีการเชิดชูเกียรติประธานผู้ล่วงลับนะครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งทางด้านของคุณต๊อปอายวัฒน์
วัฒนประภาจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานสโมสร
จะยังคงคุมสโมสรอยู่หรือว่าจะขายต่อเนี่ยนะครับ
ก็มีข่าววงในเป็นแหล่งข่าวที่มีความสนิท
นมใกล้ชิดกับครอบครัวศรีวัฒนประภาบอกว่า
คุณต๊อปเองจะขึ้นมากุมบังเหียน

ใช่แล้วก็มาสารต่อแนวคิดต่างของเจ้าสัววิชัย
ในการที่จะทำงานด้านเรื่องกีฬาฟุตบอล